กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องร้อนในโลกออนไลน์กันหน่อยนะฮะ
ตอนนี้ชาวเน็ตเขาพูดแล้วก็วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
กรณีเสียที่นิคมอุตสาหกรรมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดเนี่ย
ไปเที่ยวไปรับรองแล้วปรากฏว่าคือเขาไปทานกันในห้องอาหาร
ทีนี้มีสาวเสิร์ฟเขาก็เข้าไปบริการตามปกติเนี่ย
มีช่วงหนึ่งค่ะเสียคนที่ก่อเหตุเนี่ย
คุณผู้ชมตามภาพเลยนะเขาจะสูบบุหรี่ในห้องอาหาร
แล้วสาวเสิร์ฟคนเนี่ยคุณผู้ชมหันหลังเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ได้นะคะสูบในนี้ไม่ได้นะคะ
ผิดกฎหมายแล้วก็ผิดกฎของร้านนี่ไงสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่คือสิ่งที่เธอได้รับนะคะหลังจากที่เธอไปบอกเสียคนนี้เนี่ย
สูบบุหรี่ไม่ได้คือเดินไปตบหน้าเธอบอกว่าเธออายมาก
ตอนนั้นคือหน้าชาเลยค่ะเจ็บตัวไม่พอเจ็บใจด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าก็เยอะและพนักงานในร้านก็เยอะ
หลังเกิดเหตุคือวันเกิดเหตุวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
พอเกิดเหตุแบบนี้ปุ๊บเธอเดินทางเลยค่ะ
ไปที่สพเมืองพระนครศรีอยุธยานะคะไปแจ้งความ
แต่เธอมีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุฉะไหนเล่าเหตุการณ์ผ่านมาตั้งกี่วันแล้วคะเนี่ย
วันที่หกพฤศจิวันนี้ยี่สิบสามพฤศจิผ่านมาตั้งหลายวันแล้ว
ไม่มีการเรียกเสียคนดังกล่าว มาเจรจากลายเกลี่ยมาสอบปากคำ
ตัดสินใจค่ะเอาเรื่องราวแล้วก็คลิปที่เกิดขึ้นเนี่ย
มาร้องเพจเพจดังเพจหนึ่งแล้วเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะ
ล่าสุดวันนี้พอมันเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะ
ร้อยเวรเจ้าของคดีได้มีการติดต่อกลับมาที่เธอแล้วนะ
แล้วเรียกเธอเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติม
บอกว่าที่ตัดสินใจเอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วค่ะไม่ได้ต้องการเงินทองค่าชดใช้อะไรก็แล้วแต่
ต้องการคำขอโทษจากผู้ชายคนที่ก่อเหตุก็เท่านั้น
ต้องการความเป็นธรรมจากสังคมก็เท่านั้น
อยากพิสูจน์ว่าสังคมนี้มันยังมีความเป็นธรรม
ให้กับผู้หญิงอย่างเธอที่หาเช้ากินค่ำ
ไม่ต้องถามนะคะว่าเธอเป็นใครเธอคือสาวประเภทสอง
ที่ทำงานหาเช้ากินค่ำเธอเป็นคนตัวเล็ก
แต่เธอก็มีจิตใจที่ต้องการความยุติธรรมเหมือนกัน
คุณผู้ชมฟังเสียงคนที่โดนตบหน้ากันหน่อยนะคะ
มันเจ็บนะหนูก็เป็นคนมีพ่อมีแม่เป็นลูกมีพ่อมีแม่
พ่อแม่หนูเลี้ยงหนูมาไม่เคยตบหน้าหนูแบบนี้
คุณเป็นใครมาจากไหนถึงมาตบหน้าหนูแบบนี้
ก่อนที่เขาจะเดินตบหน้าคุณจุธารัฐคุณผู้ชม
เสียคนนี้มาถามรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร

เพราะว่าเขายังไม่รู้เลยว่าตัวเขาเป็นใคร

ตำรวจในท้องที่สพเมืองพระนครศรีอยุธยา

เพราะว่าหลังจากที่เขาไปแจ้งความ หก พฤศจิกา
เรื่องมันเงียบหายเขาก็เลยต้องมาร้องสื่อแบบนี้
อย่าให้สื่อต้องเป็นที่พึ่งพิงที่สุดท้ายเลยนะ
ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราชก็ทำตามหน้าที่นะคะ